ด้วยการให้ชาวนามีพื้นที่ในการขายข้าวตรงด้วยตัวเอง
รวมถึงการที่หน่วยงานภาคต่างได้นำข้าวมามอบให้กับประชาชน

แล้วก็นำข้าวมอบให้ถึงมือคนอื่นอีกนะครับ

จัดทำถุงบรรจุข้าวเปลือกพอเพียง

แล้วก็ได้ร่วมสำนึกในพระมหากุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า

รวมถึงเด็กและประชาชน
ได้ชมภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่องพรจากฟ้า

ภาพยนตร์เรื่องนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ไปดูและได้ดู หนังตัวอย่างมาอยาก ดูมาก ครับ เออ

เมื่อวานจัดฉายเป็นรอบพิเศษสำหรับโรงภาพยนตร์ต่างนะครับ
เพราะว่าจะเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากุณาธิคุณ
แต่ว่านี่แหละครับเย็บกันใหญ่เลยนะฮะ
เรื่องของการเย็บถุงเพื่อบรรจุข้าวข้าวเปลือกพอเพียงนะครับ
ที่ห้างสรรพสินค้าเอสพนาดนะครับ
ซึ่งภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมทำถุงบรรจุข้าวเปลือกพอเพียง
พร้อมกับมีการจัดฉายภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่องพรจากฟ้า
ประชาชนสามารถที่จะเข้าไปร่วมทำถุงได้ด้วยนะครับ
โดยนางสาวธัญรัตน์พีวาวัชระนะครับพีราวัชระนะครับผู้จัดการทั่วไปบริษัท ซี พี แรม
ก็เปิดเผยว่าครับเปิดเผยว่านะครับการจัดกิจกรรมครั้งนี้
เป็นการส่งมอบความสุขให้ประชาชน แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และประชาชนได้มีส่วนร่วมในการทำถุงบรรจุข้าวเปลือกพอเพียงจำนวน ห้าร้อย ถุง
เพื่อนำไปส่งมอบให้กับสำนักประหลัดสำนักนายยกรัฐมนตรี
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พระบรมหาราชวังด้วยนะครับ
แล้วก็ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ
เอกชนก็ได้มีการจัดฉายภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่องพรจากฟ้า
ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบทเพลงพระราชนิพล
และพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะครับ
แล้วก็บทเพลงพระราชนิพลบทเพลงหนึ่งที่สำคัญมาก
ที่เราได้ยินทุกครั้งไปในช่วงปีใหม่ ค่ะ
ก็คือเพลงพรปีใหม่นั่นเองนะครับ
เป็นหนึ่งในบทหนึ่งในสี่สิบแปดบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ